มาดูประเด็นเรื่องของวัดพระธรรมกายค่ะ
ยังต้องตามกันต่อมีอีกสักสองสามเรื่อง
วันนี้นะคะเรื่องแรกก็คือมาตรา สี่สิบสี่
ยังใช้อยู่นะคะสำหรับการควบคุมพื้นที่วัดพระธรรมกาย
ก็คือพระธรรมชโยถูกออกหมายจับเพิ่มอีกหนึ่งข้อหานะคะ
นอกจากนี้ประเด็นเพิ่มเติมก็คือตอนนี้เนี่ยต้องมีการตรวจสอบว่า
กิจกรรมที่เกิดขึ้นภายในวัดพระธรรมกาย
ไม่ว่าจะเป็นการดัดแปลงเนื้อหาเพลงการสวดมนต์สามสิบล้านจบ
กิจกรรมต่างเหล่านี้เนี่ยเข้าข่ายการปลุกระดมมวลชนหรือเปล่า
สารจังหวัดธัญบุรีออกไหมจับพระธรรมชโยข้อหาฝ่าฝืนคำสั่งคอสช.
หลังไม่ไปรายงานตัวกับเจ้าหน้าที่ที่ตชดภาคหนึ่งค่ะ
ยังสั่งการให้ฝ่ายกฎหมายของศูนย์ควบคุมปฏิบัติการ
เข้าตรวจสอบเนื้อหาเพลงที่ลูกศิษย์วัดนำมาดัดแปลงค่ะ
แล้วก็มีกิจกรรมสวดมนต์ธรรมจักรปวัฒนสูตร สามสิบ ล้านจบ
หลังเจ้าหน้าที่ขอคืนพื้นที่วัดแล้วก็ทางวัดไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปภายใน
กิจกรรมต่างๆเหล่านี้เนี่ยคือตอนนี้จะมีการตรวจสอบว่ามันเข้าข่ายการปลุกระดมมวลชนหรือเปล่า
โดยมีการสั่งการให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติประจำจังหวัดปทุมธานี
เจ้าคณะจังหวัดปฐุมธานีและตำรวจภูทรจังหวัดปฐุมธานี
ตรวจสอบและทำความเข้าใจกับลูกศิษย์วัดที่ยังสวมหน้ากากปิดบังใบหน้าด้วยนะคะ
ว่าเป็นพฤติกรรมนี้มันจำเป็นเหรอจำเป็นต้องใส่หน้ากากแบบนี้ไหม
มันดูเป็นพฤติกรรมที่ต้องสงสัยนะคะรวมถึงสิ่งกีดขวางการชุมนุม

ส่วนการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่จากนี้ไป เจ้าหน้าที่บอกว่าจะใช้การข่าวนำโดยให้ทุกหน่วย
รายงานไปที่ตชดภาคหนึ่งทุกวันค่ะ ด้านพลตำรวจโทณัฐธรเพราะสุนทร

การตรวจสอบสถิติการเดินทางของพระธรรมชโยค่ะเขาตรวจสอบในระ
ไม่เคยเดินทางออกนอกราชนาจักรไทย
แล้วก็เชื่อว่าไม่น่าจะหลบหนีไปช่องทางอื่นได้
เพราะว่าต้องมีขั้นตอนการทำวีซ่าการทำหนังสือเดินทาง

ยืนยันว่าน่าจะยังอยู่น่าจะยังไม่ไปไหน
พลเอกประวิตรวงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ออกมาเปิดเผยหลังจากมีการประชุมคณะกรรมการตำรวจแห่งชาตินะคะ
ซึ่งก็บอกว่ารัฐบาลพอใจการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
ที่ใช้ความละมุนละม่อมหลีกเลี่ยงการปะทะกับพระสงฆ์
และยังไม่ได้หยุดดำเนินการภายในวัดพระธรรมกายค่ะ
ส่วนมาตรา สี่สิบสี่ ยังคงใช้อยู่กับพื้นที่วัดพระธรรมกาย
แต่เพียงบางข้อเท่านั้นแล้วก็การข่าวเนี่ยยังพบว่า

ส่วนผลการตรวจค้นวัดพระธรรมกาย

แจงสรุปผลการดำเนินงานให้ทราบ
รัฐบาลไม่เกี่ยวข้องกับการประเมินผล
การปฏิบัติการตรวจค้นวัดพระธรรมกายในครั้งนี้นะคะ
ทีนี้มาดูความคืบหน้าการดำเนินการ
ของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติหรือพศกันหน่อยค่ะ
นายประดับโพธิกาญจนวัฒน์โฆษกพศก็บอกว่า
ภายในวันนี้พศจะมีการส่งหนังสือลงนาม
เกี่ยวกับข้อเสนอการใช้กฎมหาเถรสมาคมฉบับ ยี่สิบเอ็ด
ว่าด้วยการให้พระพิสุสลักสมณเพศต่อเจ้าคณะใหญ่หนกลาง
ได้พิจารณาความผิดพระธรรมชโยนะคะ
แล้วก็จะเป็นผู้สั่งให้รักษาการเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
ซึ่งพระธรรมชโยสังกัดอยู่เข้าตักเตือนเป็นลายลักษณ์อักษร

ถ้าข้อมูลมีความสลับซับซ้อน
รักษาการเจ้าอาวาสอาจจะต้องตั้งคณะกรรมการช่วยพิจารณา
แล้วก็ต้องรายงานให้รู้โดยลำดับค่ะ
ตั้งแต่เจ้าคณะตำบลไปจนถึงเจ้าคณะอำเภอ
เพื่อวินิจฉัยให้พระธรรมชโยสละสมณเพศต่อไป
แต่ไม่สามารถบอกได้นะคะว่าหลังจากนี้ไปเนี่ย

ไม่สามารถทำได้ในทันทีค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งประเด็นที่ก็น่าจะเชื่อมโยงกับวัดพระธรรมกายนะคะ
นางคณิตถารัตนพัฒนากุล
พร้อมด้วยนายสุรพงศ์สิทธิกรอดีตทนายความหลวงพี่แป๊ะ
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญ

พระเทพปริยัติเมธีเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์
และเจ้าอาวาสวัดนครสวรรค์
กรณีจัดทำโครงการพุทธอุทยานนครสวรรค์
ถมดินบุกรุกที่สาธารณประโยชน์

ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด แล้วค่ะ
ส่งผลทำให้ชาวบ้านที่อยู่ตรงนี้เนี่ย
เขาบอกเขาเจอปัญหาน้ำท่วมตลอด

ไม่เคยได้รับผลกระทบเหมือนกับที่ชาวบ้านได้รับ
เนื่องจากว่าสร้างแนวกั้นน้ำขวางทางเอาไว้อย่างแน่นหนา

โครงการนี้ หนึ่งร้อยสิบ ไร่ค่ะ
แต่ว่าปัจจุบันสร้างเกินมาเกือบสามเท่า

โครงการพุทธอุทยานนครสวรรค์แห่งนี้

แล้วก็มีการจัดกิจกรรมลักษณะคล้ายกับวัดพระธรรมกายเลยค่ะ
ไปดูบรรยากาศสดที่วัดพระธรรมกายกันหน่อยนะคะ
วันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวแบบปกติ
ลูกศิษย์ลูกหาก็ยังคงเข้าไปทำกิจกรรมภายในวัดอยู่

ห้ามวิพักษ์วิจารณ์เกี่ยวกับคดีของพระธรรมชโย
ห้ามมีการยั่วยุปลุกปั่นหรือว่าปลุกระดมมวลชนนะคะ
เราไปติดตามบรรยากาศจากคุณอารยาโภจาผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ

ค่ะ การวางกำลังเพื่อดูแลรักษาความปลอดภัย
โดยรอบวัดพระธรรมกายนั้นก็ยังคงมีอยู่ทั้งตำรวจและก็ทหาร
ซึ่งในส่วนของการคงมาตราสี่สิบสี่ไว้นั้นก็ยังคงกระทำอยู่
เนื่องจากว่าทางรัฐบาลนั้นเองก็กังวลเรื่องความปลอดภัยบริเวณโดยรอบด้วยค่ะ
บรรยากาศที่วัดพระธรรมกายตลอดทั้งวันนั้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะ
แล้วก็กลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วค่ะ
แต่วัดนั้นยังคงอยู่ในการควบคุมตามมาตราสี่สิบสี่
ซึ่งเป็นพื้นที่ควบคุมของหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาตินะคะ
ในขณะที่ประตูเจ็ดก็มีลูกศิษย์นั้นเดินทางเข้าออกอย่างปกติค่ะ
ซึ่งก็มีตำรวจนั้นคอยอำนวยความสะดวกและดูแลรักษาความปลอดภัยนะคะ
ขณะที่ประตูห้าประตูหกซึ่งเป็นพื้นที่ทางเข้าหนึ่งร้อยเก้าสิบหกไร่
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีการปิดประตูนั้นก็เปิดให้ลูกศิษย์นั้นเดินทางเข้าออก
เพื่อร่วมกิจกรรมของวัดแล้วก็เดินทางกลับไปเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะ
นั้นตำรวจยังวางกำลังถึงหกกองร้อยนะคะ
เพื่อที่จะดูแลความปลอดภัยร่วมกับทหารค่ะ
ขณะที่พระเทพรัตนสุธีเจ้าคณะจังหวัดปฐุมธานีนั้นออกหนังสือเชิญรักษาการเจ้าอาวาส
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัยยาวัชกรวัดพระธรรมกาย
เพื่อที่จะประชุมด่วนหารือถึงการดำเนินการภายในวัดค่ะ
หลังเสร็จสิ้นภารกิจในการเข้าตรวจค้นวัดพระธรรมกายนะคะ
โดยเจ้าคณะอำเภอคลองหลวงสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเข้าร่วมประชุมด้วยค่ะ
ซึ่งการหารือในครั้งนี้ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนนั้นเข้าไปสังเกตการณ์ในการประชุมนะคะ
โดยล่าสุดนั้นมีรายงานข่าวนะคะว่าการประชุมได้เน้นย้ำให้พระที่มีรายชื่อ
ให้เข้ารายงานตัวตามประกาศของกรมสอบสวนคดีพิเศษด้วยค่ะ
โดยไปรายงานตัวตามประกาศดังกล่าวนั้นรวมถึงพระที่มีหมายจับ
รวมถึงมีการตั้งเงื่อนไขในการประกันตัวด้วยนะคะ
ให้ปฏิบัติตามคำสั่งอย่างเคร่งครัดค่ะ
โดยตัวแทนของวัดพระธรรมกายแจ้งว่าพระภิกษุทุกรูปได้เข้ารายงานตัวหมดแล้ว
เหลือเพียงแต่พระธรรมชโยเพียงรูปเดียวเท่านั้นที่ยังไม่เข้ารายงานตัวตามประกาศดังกล่าวนะคะ
นอกเหนือจากนั้นค่ะที่ประชุมยังได้หารือถึงการจัดกิจกรรมทางศาสนาของวัดพระธรรมกายด้วยนะคะ
โดยทุกฝ่ายอนุญาตให้วัดสามารถจัดกิจกรรมได้แต่อย่าให้มีการพูดถึงการดำเนินคดี
รวมถึงคดีความของพระธรรมชโยที่จะสอบไปถึงการปลุกระดมมวลชนให้ออกมาเคลื่อนไหวต่อต้านการทำงานของเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะ
ให้พื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่ควบคุมนะคะ
และทั้งหมดนี้เป็นบรรยากาศที่วัดพระธรรมกายค่ะ
อารยาโภจา รายงานสดจากวัดพระธรรมกายค่ะ
ขอบคุณคุณอารยาโภจาด้วยนะคะคุณผู้